การเดินทางด้วยรถไฟนะคะก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงของเทศกาลต่างๆนะคะ
ขบวนตอนนี้ถูกจองล่วงหน้าเต็มไปจนถึง สิบสาม เมษายนนี้แล้วค่ะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณลินดาอุตมะค่ะ
รถไฟตู้นอนชั้นหนึ่งกรุงเทพอุบลราชธานีเป็นรถปรับอากาศรุ่นใหม่ที่ทุกห้องทุกที่นั่งถูกจองเต็มในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้
ผู้โดยสารคนนี้จะเดินทางไปหาญาติพี่น้องในช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์และเลือกทดลองนั่งรถไฟชั้นหนึ่งแบบใหม่
เพราะสามารถเดินทางไปได้ทั้งครอบครัว โดยตัดสินใจจองตั้งแต่เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อย่างเวลาจองเนี่ยก็คือเขาจะให้เขาจะแจ้งว่าเราจะเดินทางวันไหน
แล้วคือเขาก็จะแจ้งกำหนดว่าเนี่ยเราสามารถจองได้ในวันไหนคือภายในหกสิบวัน
อะพอแปดโมงครึ่งปุ๊บเนี่ยเราก็ออนไลน์ออนไลน์เครื่องที่คอมเลยอะค่ะแล้วก็จอง
แต่ว่าขนาดยิ่งเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยคนค่อนข้างจะจองกันเยอะมาก
ขณะที่เราจองเนี่ยคือห้องก็เต็มจนเกือบหมดแล้วรู้สึกเหมือนก็เลยได้ห้องช่วงท้าย
อีกเหตุผลหนึ่งที่เลือกโดยสารรถไฟชั้นหนึ่งตู้ใหม่เพราะเชื่อมั่นในความปลอดภัยที่มีทั้งกล้องวงจรปิดติดตั้ง
ที่เป็นขบวนรถไฟสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ซึ่งเราจะไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ก็มันปลอดภัยอะค่ะเราก็เดินทางคนเดียวด้วยก็มันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าถ้าเราก็รู้สึกสบายใจมากกว่าค่ะ
ก็แพลนเลยค่ะแล้วก็ตอนแรกว่าจะมาซื้อที่หัวลำโพงแต่เหมือนเขาเปิดให้ขายออนไลน์พอดีค่ะพอมันจองได้ก็รีบจองเลยค่ะ
เชื่อมากนะคะเหมือนมันปลอดภัยเพราะว่าค่ะเราก็เห็นจากข่าวมาเยอะเนาะว่าแบบเออมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่จากรถไฟธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเหมือนมีตำรวจหญิงคอยดูแลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามีปัญหาอะไรเราก็เรียกเขาได้ไม่ค่อยบ่อยค่ะถ้าคนเดียวค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนั่งเครื่องมากกว่า
นอกจากนี้ตั๋วที่นั่งตู้โดยสารทั้งชั้นสองและชั้นสามก็ถูกจองเต็มหมดทุกเส้นทางเช่นกันแต่ยืนยันว่าจะไม่ให้ผู้โดยสารตกค้างอย่างแน่นอน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน